ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ในพื้นที่พัทยา

เขาเพิ่งมาถึงประเทศไทยแล้วจอดรถแวะกินข้าวที่ห้าง
กลับมาถึงคุณดูสภาพทำไมอะ

ไม่ใช่แค่ทุบรถเฉยเอาทรัพย์สินไปด้วย
เงินเนี่ยนะหลายสกุลเลยคุณเอ้
แปลงเป็นเงินไทยเนี่ยมูลค่าเป็นล้าน
กระเป๋าแบรนด์เนมใบเป็นแสนก็หายไปด้วย
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ที่ห้างอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วตำรวจสพเมืองพัทยาต้องไปตรวจสอบเลยอะ
รถโฟล์กสวาเกนสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มเข้มคันนี้เนี่ยนะ
กระจกโดนทุบจนแตกเลย
ขโมยเอาทรัพย์สินมีค่าที่วางตรงเบาะผู้โดยสารไป
โอ้แล้วข้างรถตู้ไปเจออะไรรู้ไหม
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุอันนี้กระจกนะที่ตำรวจเขาหยิบมาให้ดูเนี่ย
มันแตกเป็นแบบนี้และอาวุธที่ว่ามันเป็นอิดบล็อกคุณ
อิดบล็อกอิดตัวหนอนนั่นแหละตกอยู่ก้อนหนึ่ง
ทีนี้คุยกับนักธุรกิจชาวจีนนายจี้เปียวอายุ หกสิบสอง ปี
บอกว่าทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยนะมีทั้งเงินหยวนเงินดอลลาร์ฮ่องกงแล้วก็เงินไทย
รวมแล้วเนี่ยห้าแสนเก้า เอกสารสำคัญอีกหลายรายการเลยที่หายไป
อันนี้นายจี้เปียวส่วนอีกคนนึงนายจี้ซิงค่ะอายุห้าสิบปี
นักธุรกิจชาวจีนผู้เสียหายอีกคนนึงเขาบอกของผมก็หาย
เงินหยวนเงินดอลลาร์ฮ่องกงเงินริงกิจมาเลเซีย
คิดเป็นเงินไทยเนี่ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
นี่เอาง่ายสองคนนี่แค่เงินสดเป็นล้านแล้วนะคะ
ยังมีกระเป๋าแบรนดเนมอีกใบหนึ่งราคาแสนห้า
และตำรวจเมืองพัทยาประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบไปเก็บลายนิ้วมือเอ๊ะคนร้ายน่ะ
น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของนักธุรกิจชาวจีนสองคนเป็นอย่างดี
เพราะอะไรทั้งสองคนนี้เขาเพิ่งแลนด์ค่ะ
คือแลนดิ้งเครื่องมาเลยลงจากเครื่องมา
เขามาทำธุรกิจในไทยเพื่อนเขาเพิ่งจะไปรับที่สนามบิน

ใช่ว่าอ้าวงั้นรู้จักเหรอคนกันเองเหรอ
หรือคนที่คอยติดตามความเคลื่อนไหวของนักธุรกิจ
คิดดูสิคุณพอไปรับมาจากสนามบินใช่ป่ะก่อนจะเข้าบ้านพัก
หิวเอาจอดแวะห้างก่อนละกันแล้วก็ไปกินข้าว
ทีนี้ตำรวจยังไม่ได้ทิ้งประเด็นเรื่องคนร้ายนะคะ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยตระเวนก่อเหตุในพื้นที่ด้วย
ถ้าเกิดย้อนไปนิดนึงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
มีมีร้านที่โดนทุบกระจกเหมือน
มีร้านที่เจ้าของร้านเขาโดนทุบกระจกรถเหมือนกันคือร้านเสื้อผ้า
เจ้าของร้านเขาอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุที่ห้างนี้ประมาณ สักห้าร้อยเมตรได้ครับ
อันนั้นเนี่ยรถของร้านเสื้อผ้าก็โดนทุบตำรวจเขาก็จะลงพื้นที่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะทีนี้เส้นไหนล่ะที่คนร้ายมันหลบหนี
ตำรวจเขาค่อยแกะไปแกะไปคุณตำรวจมีความคืบหน้าไหมอะ
มีสิครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้เบาะแสของคนร้ายแล้ว
อยู่ระหว่างตามตัวคนร้ายคนนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่อยากบอกสื่อไงเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทันแล้วก็หนีไปก่อนนะคะ
อุกอาจเหมือนกันนะฮะก่อเหตุตอนที่ฟ้ายังสว่างอยู่ฮะ
ใช่ในห้างด้วยอะ แต่หลายอย่างน่าสงสัยไง